คุณผู้ชมมาดูกันต่อข่าวนี้นะคะต้องบอกว่า
สถานการณ์โควิดเนี่ยทำเอาวงการบันเทิงแทบหยุดชะงักไปเลยค่ะ
คนโอ้โหคนนี้เสียงดีมาก
เป็นตำนานด้วยนะคะพี่ปูพงศิษย์ค่ะ
คือวันก่อนหน้านี้นะคะเราได้พูดคุยกับพี่ปูเนี่ยค่ะ
พี่ปูบอกว่าแกเหงามาก

วีดีโอคอลสอบถามพี่ปูพงศิษย์
ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบเนี่ยคุยกันยาวเลยค่ะ

ได้ข่าวว่าตั้งแต่ก่อนสงการเนี่ยพี่ปูว่างงานยาวเลยค่ะ
ไม่ต่างจากศิลปินท่านอื่นเลยค่ะ
อาศัยช่วงเวลานี้ค่ะอยู่บ้านดูแลตัวเองอ่านหนังสือ
บางทีก็แต่งเพลงรอเอาไว้ด้วยค่ะ

พี่ปูบอกว่าคิดถึงชีวิตในวงการ
คิดถึงงานร้องเพลงคิดถึงไมค์คิดถึงกีต้ามากกีต้ามาก
เพราะว่านั่นคือชีวิตของพี่ปูเลยค่ะ
คิดถึงมาก มันเหมือนอยู่ในชีวิตแล้วเป็นชีวิต

ครับแต่งด้วยครับต้องดูความเหมาะสมว่ามันมันเหมาะช่วงเวลาไหน นะคะ
เพลงที่ว่านะคะนั่นก็คือเพลงเธอจ๋าค่ะ
อันนี้เป็นเพลงที่พี่ปูแต่งล่าสุด
คุณผู้ชมได้ฟังยังเชอรี่ได้ฟังยัง ได้ฟัง
เพลงเธอจ๋าค่ะคือผลงานล่าสุดของพี่ปูนะคะ
ปล่อยมาไม่กี่วันยอดวิวเกือบแปดแสนวิวแล้วค่ะ
เพลงนี้ค่ะพี่ปูตั้งใจถ่ายทอดอารมณ์แล้วก็ความรู้สึกแทนคนไทย
ที่กำลังเจ็บปวดรวดราวจากสถานการณ์โควิด
หวังว่าบทเพลงนี้จากพี่ปูจะช่วยเยียวยาหัวใจพี่น้องคนไทยไม่มากก็น้อย
แล้วก็ที่สำคัญค่ะพี่ปูอยากส่งกำลังใจให้กับทุกคน
สักวันเราจะผ่านพ้นเหตุการณ์นี้ไปได้
แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้เหมือนเดิมคุณผู้ชม

ณช่วงเวลานี้เราไม่มีอะไรคุยกันเลย
นอกจากโรคระบาดกับความทุกข์
แต่คิดว่าทุกๆคนคงอยากได้กำลังใจ
ผมก็อยากได้เหมือนกันคนอื่นก็อยากได้
ก็เลยคิดว่าเรามาแชร์กำลังใจกัน

เราจำเป็นต้องอยู่ต่อให้ได้

นะครับแล้วเพราะฉะนั้นเราคงยิ้มออกกันหมด
แล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติของเรา
สุดจริงเพราะว่ามันมีท่อนหนึ่งบอกว่า

เพราะฉะนั้นพวกเราต้องสู้มันไปให้ได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ